เจ้าชายท้ายซอยเฝ้าคอยเจ้าหญิงมาสบตา
วันวันละนั่งมองแต่หมา ไม่รู้ชะตาหัวใจสักที
ถึงจะอยู่ลึกไป แต่หัวใจท้ายซอยพันนี้
รักเธอรักจริงและตั้งใจดีถ้ายังไม่ตายชาตินี้ขอแฟนดีๆสักคน
รักใครรักจริงและตั้งใจดีถ้ายังไม่ตายชาตินี้
ต้องได้แฟนแน่นอน ดูดูแล้วผมเว้น ขอชาตินี้เถอะ

สำหรับคุณบ๊วยเนี่ยผมมีที่พักให้เป็นพิเศษเลย

ยางพารากว่าสองร้อยไร่ดูจากบ้านเหล่านี้

Yes ที่ไหนครับพี่ เดี๋ยวพี่บ๊วยเห็นเนี่ยจะร้องกรี๊ดกว่านี้ฮะ ก็

ในหน้าคงเป็นห้องแอร์หรูหราอย่างดี

นี่แหละครับ เต็นท์นี่แหละฮะ นี่นี่ตอนนี้ ไหนนะคะ

ทำไมเข้าไม่ได้อะ ทางไหนอะโอ้โหไม่บอกเลยอะ
เข้าไปเร็ว เข้าไปเลย มาเลยมาตีมาเฮ้ยมา
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบแปดโมงเช้า ตื่นมาที่นี่ก็บรรยากาศสดใส
เอามากๆเลยละครับ เพราะที่นี่เต็มไปด้วยผลผลิตทางการเกษตรซะส่วนใหญ่
ซึ่งในเมืองหาแบบนี้ไม่ได้นะครับ แถมยังได้ชาหอมๆ และถั่วอินคามาเติมพลังในตอนเช้า

คัญ พอสำคัญมันอยู่ที่ใจ ไม่มีเงินเราก็แบ่งกันจน เกิดเป็นคนไม่จนน้ำ หอมมาก รสชาติดีมากครับพี่แชมป์ครับ อันนี้คือครับผม
เขาเรียกอะไรอะ เป็นพืชที่เราบุกเบิกอีกแล้วใช่ไหมครับ
ก็เป็นเป็นเป็นพืชอีกชิ้นหนึ่งที่พี่ชายผมนะคุณโย
เขามาบุกเบิกในเขตภาคอีสานตอนใต้นะฮะ ครับผม บุกเบิกรุ่นพ่อคือมาทำยางพารา
ครับ ผมรุ่นพี่ชายคือเป็นอาชีพรองรับใหม่ครับ กลัว ยางพารานี่มันถึงจุดจุดหนึ่งมัน ราคามันมันเริ่มลงไงครับ เออเริ่ม หามองมองดูพืชตัวใหม่ อ่า อ่า อ่า พี่โยทำไมเลือกดาวอินคาหรือว่าถั่วอินคาใช่ไหมครับ อ่าทำไมถึงเรียกถั่วอินคาใช่ใช่ จริงๆ ถั่วอินคาเนี่ยมันต้นกำเนิดมาจากประเทศเปรูใช่ไหมครับคือทีนี้ มันมีความเป็นมาตรงที่ว่ามันเป็นพืชด้านสุขภาพ ทีนี้จีนอะเสาะแสวงหาอ่า

คืออันนี้คือปลอดสารพิษเลยฮะ

เธอรู้สึกบ้างไหมว่าเราสองคน
นั้นเหมือนกัน ก็แบบ

เป็นคนจำพวกที่ไม่มี
ใคร ฟ้าไม่เคยเมตตา ไม่เคยส่งใคร
มาให้ ไม่รู้ว่านาน
ท่าไรหายใจทิ้งไปวันวัน นี่คือ
สวนยางของ เอ่อจะตั้ง

ลูกนะครับชาลิ น่ากับมาร์ติน อ่าฮะ เป็น
สวนยางของพี่แช่มเลย ก็เป็นน้ำพักน้ำแรงนะครับที่
เราสร้างครอบครัวมาแล้วก็
ผมก็มีธุรกิจเรื่องของอพาร์ตเมนต์อยู่ที่กรุงเทพ
ครับ อืมอื ดูแลกับทางครอบครัวอยู่แล้ว

เออมี มีกำลังที่พอจะซื้อ
ก็เก็บ เงินนะเดี๋ยวพ่อ จะดูแลให้อืม อืม

ตอนที่วันคลอดวันแรกของลูกสาวคน
โต ชาลีน่า ครับผมอืม น้อง นินาโอเค

แปลงนี้ถึงอายุเก้าขวบ

พี่แช่มมีจุดเปลี่ยนในชีวิตกี่ครั้งครับ

ก็คือครั้งแรกเนี่ยก็คือ

หาหาความฝันในกรุงเทพ

ไม่เคยมีเป้าหมายว่าเราจะมีครอบครัว

วันนี้อยากได้รถก็หาเก็บมาอะไรเงี้ยครับ อืมอืม

งานที่ที่นำเสนอไปเนี่ย

ไม่รู้หรอก มัน คือ ว่าไม่รู้ว่า มันคืออะไรScreen test อ่า อ่าอ่า
แต่ก็ไปตามดูโอ้โหจริงเหรออะไรเงี้ย

พอพอ screen test ไปแล้ว
สนใจแล้วเดี๋ยวเซ็นสัญญา

แล้วก็มันนั่นนะคืองานทุกอย่างโดนรื้อนะ

ครับ จากวงคาราบาวซึ่งแบบว่าสมัย
เด็กอะเราเคยเกาะรั้วแล้วดูวงคาราบาวเล่นนะ ติ้วแต่ทีนี้

โอ้ผมแบบ จริงๆเหรออะไรเงี้ย

คือมันทั้งแบบว่า เฮ้ยมันมันเกินกว่ามันเกินกว่าฝันมันเกินกว่าอะไรแบบที่มันยิ่งมันยิ่งใหญ่มาก
ที่เป็นแบบว่าคนที่ว่าเรานับถือที่เราเคยแบบว่าโอ้โหเราเคยเกาะรั้วดูบนเวที
วันนี้แกมาทำงานให้เรา ก็เลยได้แจ้งเกิดกับหัวใจมักง่ายอัลบั้มชุดแรก อือหือ
ครับผมนี่คือจุดเปลี่ยนจุดแรกเลยฮะพอดังเนี่ยถึงได้มีโอกาสได้ไปต่างประเทศอย่างที่ผู้ใหญ่เขาว่า
แล้วก็ได้เจอได้เจอความรักอยู่ที่นั่น และสุดท้าย
ผมพูดเรื่องนี้เลยผมฟังเรื่องนี้เลยผมขนลุกทุกที
คือมัน เป็นสิ่ง สิ่งที่ไม่น่าเชื่อใช่ครับ นั่นคือจุดเปลี่ยนที่สอง
จุด เปลี่ยนครั้งสำคัญอันที่สองของคุณแช่มมันคือ จุดเปลี่ยนที่สอง การมีครอบครัว
คือจากคนที่ไม่ได้มองอนาคตว่าต้องอะไรใช้เงินไป
วันคือหมายถึงว่าใช้เงินอยากได้อะไร ก็ซื้อแพงเท่าไหร่ เราก็ซื้ออืมใช่ครับ

ก็เปลี่ยนมาเป็นเนี่ยครับ ครับผม
คือความการที่เราโตขึ้นเนี่ย ก็ทำให้ผมอะ หันกลับมามองพ่อ อือฮึ
มองสิ่งที่พ่อห่วง มองสิ่งที่พ่อให้ มองสิ่งที่พ่อพูด มองสิ่งที่พ่อสอนอืมอืมอืม
คือมันเป็นทุกๆอย่างคือผมอาจจะเคยแบบดื้อรั้นหรือว่าอะไรนะ
คือสุดท้ายพอเราโตเรามีครอบครัวทุกอย่างมันสอนเอง
มันสอนเพราะว่าคือพ่อก็คือเป็นพ่อพ่อโตกว่าเราพ่อมีครอบครัวมาก่อนเรา
พ่อมองมองหลาย ๆ มุม ให้กับลูก ว่าผมก็เลยเลยย้อนมาแบบว่า เออมันมันมันเฮ้ยเราก็สนุกมาพอแล้ว ครับ ครับ
คือได้เที่ยวได้ทำนู่นทำนี่มาเยอะแยะมากมาย พอแล้ว อืม
พอวันนี้มันมีครอบครัวหลายๆคนที่บอกว่าทำไมแช่มเปลี่ยนไป
เพราะว่าเราเห็นอะไรมาพอสมควรแล้วมันถึงเวลาที่เราจะต้องหยุดแล้ว
ทำไมวันนี้เราจะมีครอบครัวแล้วเราจะต้องอยากออกจากบ้านไปสังสรรค์กับเพื่อนเหรอ
หรือว่าไปนู่นไปนี่คือแต่ละวันเนี่ยเรามีงานมันก็มากพอแล้ว
เราไปทำงานเราก็ไม่ได้มีชีวิตอยู่กับครอบครัวแล้ว
ฉะนั้นทำงานเสร็จกลับบ้านเถอะ มันบอกเราตลอด อืม
วันนี้ผมมีความสุขแทนคุณแช่มมากเลยผมยินดีมากแล้วผมก็รู้สึกมีความสุข
เลยสิ่งที่ผมได้จากคุณแช่มคือ ผมต้องวางแผนชีวิต
แล้วก็เริ่มลงมือทำในเรื่องของการลงทุนอะไรบางอย่างที่เพื่อลูกเหมือนกัน ครับผม
ครับผม ครับผมนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแช่มมากครับวันนี้ขอบคุณครับ
สุดท้ายแล้วครับ อยากให้เดี๋ยวเราจะมีของมอบให้นะครับครับผม

ตามติดชีวิตแช่มแช่มรำในวันนี้ สิ่งที่ผมได้จากคุณแช่ม
นั่นก็คือเรื่องของความเป็นผู้นำครับ
และเด่นที่สุดนั่นก็คือเรื่องของความเป็นผู้นำครอบครัว
คุณแช่มสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัวจริงๆ
แช่มแช่มรำไม่ได้เพียงแค่สร้างสรรค์ผลงานการร้องเพลง
หรือโชว์บนเวทีเท่านั้น แต่ยังสร้างสรรค์ชีวิต
เพื่ออีกหลายชีวิตจะได้อยู่อย่างมีความสุขอีกด้วย
และนี่คือตามติดชีวิตลูกทุ่งขอบคุณมากครับ